วันนี้ช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงใครที่เดินทางไปเส้นถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขา
เข้าชนบุรีตรงกลางสี่แยกวังหิน
เขาปิดการจราจรนะคะไปไม่ได้เพราะมันเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
สายไฟมันล้มเสาไฟล้มระเนละนาดเลยคุณผู้ชม

มันเกิดจากอะไรลมมันจะพัดขนาดนี้คนแถวนั้นเขาไม่ได้รู้สึกถึงลมนะคะ
แต่มันมาจาก สายยั้วเยี้ยที่คุณนัทพงศ์เห็นนี่แหละค่ะ
ไปดูกันหน่อยเพราะว่ารถหกล้อค่ะรถบรรทุกหกล้อ
มันไปเกี่ยวสายสื่อสารพอมันเกี่ยวเสร็จรถก็วิ่งไปเรื่อยใช่ไหมคะ
มันก็ดึงพอดึงแล้วล้างต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่
รวมทั้งหมดห้าต้น ล้มกันเป็นโดมิโนเลยค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะห้อยระโยงระยางเต็มพื้นที่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องปิดการจราจรนะคะ อ่า ครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องตัดกระแสไฟป้องกันอันตรายจากไฟช็อต
คนแถวนั้นแน่นอนใช้ไฟฟ้าไม่ได้ในช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ
ไปสอบถามกับนายอำพลสงวนกลิ่นคนขับรถบรรทุกหกล้อ
เขาบอกตอนนั้นเขากำลังขับรถเข้ามาที่ถนนสุขุมวิทย์นี่แหละ
เขาใช้เส้นนี้ประจำผ่านได้ทุกครั้งเลย
แต่ว่าครั้งนี้ตัวเครนท้ายรถมันไปเกี่ยวกับสายสื่อสารที่มันห้อยย้อยลงมา
แล้วมันก็ไปเกี่ยวดึงเสาไฟให้หักโค้นลงมา
แล้วก็ล้มล้มล้มล้มล้มตามลงมาหก หกต้นด้วยกัน นะคะ ครับ
หลังเกิดเหตุก็ติดต่อบริษัทประกันภัยให้มาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ดูเสาดูสายไฟสิเนี่ยค่ะสายอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ทางรองผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีราชานายชัยยงเต็มยุทธเต็มนุช
บอกว่าไปตรวจสอบปรากฏมีเสาไฟฟ้าที่ถูกดึงล้มห้าต้น
มีหักสามต้นนะคะอีกสองต้นยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ก็จะเร่งเปลี่ยนเสาไฟฟ้าใหม่ให้เสร็จทันภายในหกโมงเย็นวันนี้ค่ะ
ก็จะได้กลับมาใช้ไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โหเท่าไหร่ เท่าไหร่
เสาไฟสามต้นกับสายไฟฟ้าเนี่ยเท่าไหร่
คือจากแค่มันย้อยลงมาระโยงระยางเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะต้องจ่ายอีกค่ะ